ข่าวนี้ต้องบอกว่าเพราะว่าหุ่นล่ำเปี๊ยะเสียเป็นเหตุจริงๆสำหรับสนยุคนะคะ
เพราะว่าเกือบจะถูกล่วงละเมิดกลางงานอีเวนต์แล้วคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อมีสาวประเภทสองคนนึงจู่เจอส่วนยุคปุ๊บยื่นมือมาตรงจุดสำคัญ
แต่หน้าบุญดีนะคะคุณผู้ชมที่สนยุคเนี่ยปัดได้ทัน
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยนักแสดงหนุ่มขอบอกตามตรงว่าเฮ้ยไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกเลย

และวอนขอให้คนที่ทำพฤติกรรมแบบนี้ว่าอย่าทำอีก
อยากให้เกียรติกันมากกว่านี้นะคะ
ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่โดนนะครับ

ถ้าดูจากในคลิปนะครับฟึบนะฮะเราเรายังไวอยู่นะครับ

ก็รู้สึกว่าแบบควรจะให้เกียรติกันบ้างนะครับ
เคยเจอตอนนานเลยครับตอนแบบเข้าวงการใหม่อะไรอย่างนี้ครับ
จำหน้าได้ครับแต่ผมเชื่อว่าคนเรามันผิดพลาดกันได้
แล้วก็ปรับปรุงตัวกันได้นะครับ
ก็อย่าทำอีกแล้วกันผมก็ไม่ได้โกรธเขานะครับ

ของแบบนี้คือแบบคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปล่วงละเมิด
ไปจับไปอะไรแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ

แต่ให้มันอยู่ในกรอบของความพอดีด้วยนะ

ของของใครใครก็ห่วงคุณนะคะ
มันจะมาจงมาจับอะไรอย่างนี้เราก็ตกใจอย่างนี้ค่ะ

โดยเฉพาะส่วนยุคเนี่ยดิฉันห่วง

ไม่ยอมไปออกงานอีเวนต์คุณจะไม่ได้เจอเขานะ